ใส่ไปใส่ไว้เดี๋ยวดิฉันจะเล่าให้ฟัง
เดี๋ยวจะพาไปทานขนมโบราณอร่อยกันหน่อยดีกว่า
ขนมนี้หาทานยากนะคะโดยเฉพาะช่วงสิ้นปีแบบนี้
ออเดอร์หลั่งไหลเข้ามาเพียบเลยเพราะว่าหลายต่อหลายคนเนี่ย
เขาก็สั่งขนมเนี่ยเพื่อจะไปให้เป็นของขวัญปีมงปีใหม่
ญาติผู้ใหญ่ก็มีหรือว่าไปให้เพื่อนฝูงก็มี
ก็เป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนด้วยแล้วก็ช่วยเป็นการ
เรียกได้ว่ากระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนนะคะ
ขนมที่แสนอร่อยนี้ที่ออเดอร์แน่นขนาดนี้
ชื่อว่าขนมนางกงโบราณของศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนประชารัฐ
ชุมชนบ้านเหนือรุ่งอรุณตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
ช่วงสิ้นปีแบบนี้ค่ะชาวบ้านเขาก็รวมกลุ่มกัน
เร่งมือทำขนมนางกงสูตรโบราณนี้ส่งขายตามออเดอร์ที่สั่งมา
ในช่วงเทศกาลปีใหม่โอ้โหลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยนะ
เขาสั่งกันเยอะมากเพราะว่าจะเอาไปมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยมอบขนมให้หรือว่าของน่ารักให้เนี่ย
ก็เป็นอะไรที่เป็นไอเดียดีเหมือนกันนะคุณนะ ซึ่งยอดออเดอร์ตอนสั่งมาตอนนี้นะคะ ครับ
ไม่ต่ำกว่าวันละหนึ่งร้อยชิ้นนะคะ ทำกันมือเป็นระวิงเลยนะคะ
ก็สร้างรายได้เข้ากลุ่มได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว สูตรขนมกงนี้ได้สูตรมาจากคุณยายหยินบุญสืบนะคะ
ที่เคยประกอบอาชีพทำขนมนางกงขายแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยคุณยายเลิกขายไปนานมากแล้ว
คุณยายก็เลยนำเอาความรู้ที่ได้จากการทำขนมนางกงที่ตัวเองมีเนี่ยนะ
มาสืบทอดให้กับชาวบ้านได้สารต่อกันแล้วก็สามารถทำขายได้เป็นรายได้เสริมด้วย
ซึ่งทุกครั้งที่ทางกลุ่มเนี่ยมีการรวมตัวกันทำขนมนางกงออกมาจำหน่าย
ชาวบ้านก็จะรีบมาอุดหนุนเลยเรียกว่าขนมนางกงเนี่ยไม่พอต่อความต้องการเลยนะคะตอนนี้
แสดงว่าต้องมีสูตรเด็ดเคล็ดลับแล้วก็อร่อยมาก น่าจะเป็นอย่างนั้น
ใช่ในช่วงนี้ทางกลุ่มก็นำขนมนางกงมาแพ็คใส่บรรจุภัณฑ์จำหน่ายในราคาห่อละสามสิบห้าบาทแบบนี้
ถือว่าราคาไม่แพงเลยนะกับขนมที่เป็นขนมโบราณขั้นตอนการทำเนี่ยยุ่งยากมากแล้วก็หาทานได้ยากด้วย
ปกติทางกลุ่มก็จะทำตามออเดอร์จากหน่วยงานต่างๆหรือว่านำไปส่งขายตามร้านเบเกอรี่ และก็ชาวบ้านทั่วไปก็จะสั่งมาทานเป็นออเดอร์ค่ะคุณ อ๋อ
ไม่ได้ทำจำหน่ายกันมากมายนะคะเพราะว่าทำกันเองในชุมชน
แต่ช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าออเดอร์แน่นเพียบจริงเยอะมากจริงเพราะว่าคนเขานิยมสั่งมาเป็นของขวัญปีใหม่อย่างที่บอกไป
รายได้ในแต่ละเดือนเฉลี่ยเนี่ยไม่น้อยนะคะคุณเดือนนึงเนี่ยประมาณ ห้าถึงหกพัน บาทต่อคนนะ ครับ
ไม่ได้ต่อครั้งนะต่อคนนะคะก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมให้กับชาวบ้านที่ว่างเว้นจากอาชีพเกษตรกรได้เป็นอย่างดีนะคะ
สำหรับแฟนๆรายการที่สนใจอยากจะอุดหนุนขนมนางกงสูตรโบราณนี้เป็นแบบต้นตำรับเลยของชุมชนบ้านเหนือรุ่งอรุณนะคะ
สามารถติดต่อสั่งออเดอร์หรือว่าสอบถามได้ทางหมายเลขโทรศัพท์นี้เลยคุณผู้ชม ศูนย์ เก้า สี่ หก เก้า เจ็ด แปด ห้า เจ็ด หก นะคะ
ใครสนใจอยากจะสั่งในช่วงปีใหม่นี้ลองโทรไปสอบถามดูได้ว่าออเดอร์เยอะไหมทำทันไหมนะคะ
แล้วก็ช่วยกันสืบสารขนมโบราณด้วยนะเดี๋ยวนี้เนี่ยหาคนทำขนมโบราณแบบนี้ได้ยากมากแล้ว
น่าทานด้วยนะคะแล้วก็เก๋ไก่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นด้วย
ซื้อเป็นของฝากของปีใหม่แบบนี้ดีเลย